ตลาดส่งออกสำคัญของไทยตอนนี้ปรับตัวดีขึ้นในเกือบจะทุกตลาด
ประกอบกับสินค้าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วน
และสินค้าเกษตรที่กลับมาขยายตัวอีกครั้ง
จึงส่งผลให้การส่งออกไทยในเดือนสิงหาคม
พลิกมาขยายตัวเป็นบวกครั้งแรกในรอบ ห้า เดือน
กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภาวะการค้าระหว่างประเทศของไทยในเดือนสิงหาคม
โดยภาพรวมการส่งออกไทยขยายตัวร้อยละ หกจุดห้า หรือมีมูลค่าประมาณ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ถือว่าเป็นการกลับมาขยายตัวครั้งแรกในรอบ ห้า เดือน
แล้วก็สูงที่สุดในรอบ หก เดือน จากที่ติดลบตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
ส่วนการนำเข้าในเดือนสิงหาคมติดลบร้อยละ หนึ่งจุดห้า มีมูลค่าการนำเข้าประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ส่งผลให้การค้าเกินดุล เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท เป็นการเกินดุลต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบหก ติดต่อกัน
ส่งผลให้ช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ การส่งออกของไทยติดลบร้อย
หนึ่งจุดสอง หรือมีมูลค่าการส่งออกเกือบ ห้า ล้านล้านบาท
แอล เอ็ม วี และการกลับมาขยายตัวอีกครั้งของกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรม
โดยเฉพาะยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนและสินค้าการเกษตร เป็นปัจจัยที่ทำให้การส่งออกกลับมาขยายตัวเป็นบวก
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาสองตัวออกก็คือเอาตัวน้ำมันและทองคำออกเนี่ย

ก็จะเห็นได้ว่ามันหนาวๆร้อนๆถูกไหมบางทีก็ขึ้นบางทีก็ลงนะครับ
ก็ต้องลุ้นกันเป็นรายเดือนต่อไปนะครับ
นายสุวิทย์มั่นใจนะครับว่าการส่งออกไทยในปีนี้

ละหนึ่งหาก สี่ เดือนที่เหลือของปีนี้
ส่งออกได้ หกแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อเดือน
ซึ่งการส่งออกก็มีแนวโน้มดีขึ้น
โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากราคาน้ำมันดิบทรงตัว

และเศรษฐกิจโลกที่ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นครับ